เมื่อวานนะคะเปิดตัวภาพยนตร์นะคะ
โอ้โหรวบรวมนางเอกชื่อดังสิบกว่าชีวิต

มารวมตัวกันเล่นเรื่องเดียวกันนะคะชื่อ

ดารานำนะคะก็มีโหอย่างที่เห็นคุณผู้ชม

ปันออกแบบวิโอเลสอิงค์วลันทรก้อยอรัชพรและอีกมากมายค่ะ
แน่นอนค่ะเจอลูกสาวปัน

บอกว่าพี่ช่วงนี้หนูแฮปปี้มากเลยนะคะ
เพิ่งผ่านวันครบรอบกับหวานใจไปหมาดค่ะ

เรื่องเตอร์ไพรส์วันครบรอบก็คือปล่อยชิลนะคะ

ถามว่าลูกเรียนอะไรอยู่ล่ะคะปัน

เทคนิคการแพทย์เนี่ยแหละค่ะทั้งเครื่องสำองเครื่องสำอาง

ใช่ต้องจัดสรรเวลาค่อนข้างเยอะค่ะ

ซี่ถี่ยิบเนี่ยฝ่ายชายก็มีแอบห่วงนะคะ
แต่ไม่เป็นไรปันถือกติค่ะ

ช่วงนี้เรียนหนังสือด้วยแล้วก็เหมือนถ่าย
ละครด้วยแล้วก็เหมือนตื่นเช้านอนดึกเนี่ยค่ะ
พอแบบนอนน้อยปุ๊บเราก็แบบเอาเวลานี้เราขออยู่บ้านนอนแล้วกันนะ
เป็นคนไม่ได้ไม่ได้ซีเรียสเรื่องอะไรพวกนี้เท่าไหร่อยู่แล้วค่ะ
ใช้มีก็ได้มีก็ได้วาเลนไทยไปก็ไปดอกไม้ไม่ต้องมีไม่เอา

ไม่ไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ผ่านมาได้ถือว่าถือว่าโอเคค่ะโชคดี

ก้าวจีรายุแม้ว่าจะไม่ให้ของขวัญอะไร
แต่เราไม่ได้สนใจเราสนใจที่ผู้ชายลงรูปนี่คุณผู้ชม

นะคะเธอบอกว่าไม่ซีเรียสหลายคนบอกว่ามันเวอไปหรือเปล่า

บอกว่าหนูแบบฟิตค่ะพี่
ไม่ซีเรียสค่ะขอให้มีเวลาให้กันก็พอ
เพราะว่าทุกวันนี้ต่างคนต่างทำงานนะคะ
เวลาเจอกันน้อยค่ะซึ่งทั้งคู่ก็เข้าใจนะคะ
รอเคลียร์งานเสร็จปุ๊บปั๊บนะคะแน่นอนค่ะ
หนูจะจัดทริปไปสวีทเมืองนอก

เลือกรูปได้ใจร้ายเหมือนกันนะ แต่ก็โอเคค่ะ รู้สึกว่าขอบคุณแล้วก็ดีใจที่แบบว่าได้รับสิ่งดีๆในวันเกิดเต็มไปหมดแล้วก็

ด้วยยังไม่ได้ค่ะเดี๋ยวรอดูอยู่เหมือนกัน ยังยังยังใจ อยากได้เออแบบแบบตุ้มหูอะไรอย่างเงี้ย

รู้ว่าทั้งคู่แบบคิวงานยากนิดนึงแต่ว่าเราก็พยายามหาเวลามาเจอกันคุยกันไว้แล้วว่า

นี้แบบคิวเต็มแล้ว ตบมือลูกสาวสวยนะคะ ปิดท้ายค่ะ
คุณก้อยอรัชพรแฟนนิกกี้ไง
หลายคนก็ลุ้นเขาไปเที่ยวเมืองนอกด้วยกัน

คุกข่าวลงไปไม่ได้ขอแต่งงานนะ
เชือกรองเท้าให้ เออนะคะก้อยบอกว่าก้อย ช่วงนี้ดาราเขาเล่นมุกนี้กันบ่อย

เงินก่อนค่ะ ส่วนที่หลายคนแซวนะคะว่าโหนิกกี้เขารวยนะ เปย์บ้านเปย์รถให้
ก้อยก็บอกขำนะคะเพราะเงินส่วนใหญ่

กันเนี่ยแหละค่ะก็เลยใช้หนี้กันมาพร้อม
กันไม่จริงค่ะพี่ ใจเย็นๆใจเย็นๆทุกครั้งที่บอกว่าให้บ้านให้รถคือบ้านก็คือมีหนี้ รถก็คือมีหนี้อะไรที่ไม่มีหนี้ก็คือไม่เคยให้ ถูกต้องแค่นั้นเองเขาเล่นมุกพวกหนูคือเงินใครเงินมันชัดเจนแบ่งแยกกันชัดเจนใครหามาคนนั้นเป็นคนใช้ใครหามาคนนั้นเป็นคนใช้ เออไอเดียนี้ก็ดีนะ

จะใช้เท่าไหร่ก็เรื่องของ ใช่แต่เธอหา
ฉันด้วยนะด้วยนะ ดีไหม ค่ะ แบบนี้เลยเหรอ ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการ
ติดตามรับชมบันเทิงไทยรัฐ แซ่บทุกสิ่งรู้

เมืองไทย หรือจะติดตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์ และชม

ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ